จังหวัดขอนแก่นไปเช็คราคามะนาวกันหน่อยค่ะ

ก็เอาจริงก็ถึงฤดูหนาว

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจราคามะนาวที่ตลาดสดขอนแก่น

เขาก็บอกว่ามีการปรับราคาจากการจำหน่ายขึ้นมา
ล่าสุดเนี่ยนะเพิ่มเป็นกระสอบละเก้าร้อยบาท

ดิฉันว่านะประมาณนั้นนะคะ
ล่าสุดนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้น
และเขาบอกว่ามีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงด้วย

ด้านคุณวงเดือนพรมวิเชียนแม่ค้าขายมะนาวสดบอกว่าราคามะนาวในระยะนี้เนี่ย
มีการปรับราคาขึ้นทุกวันนะคุณ

ราคามะนาวนะคะวันนี้นะมะนาวเบอร์สามลูกใหญ่กระสอบละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูก

ซึ่งจากเดิมช่วงที่ผ่านมาอยู่ที่กระสอบละประมาณหกร้อยห้าสิบบาท
ก็คือถ้าสามร้อยลูกใช่ไหม
ลูกละประมาณกระสอบละหกร้อยก็สมน้ำสมเนื้อ

แต่ถ้าเก้าร้อยเนี่ยกระสอบละเก้าร้อยมันหนักนะ

ก็แพงอยู่นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมะนาวเบอร์สี่เนี่ย
ก็จะอยู่ที่กระสอบละแปดร้อยห้าสิบจากหกร้อยบาท
ส่วนมะนาวเบอร์ห้ากระสอบละแปดร้อยจากเดิมเนี่ยห้าร้อยห้าสิบ
ถ้าเกิดว่าเป็นร้านคงร้านค้าที่ใช้มะนาวเยอะเนอะ

ใช่ส้มตำเอยยำเอยอะไรอย่างนี้แหละ

แล้วเขาก็คาดว่าราคาของมะนาวจะพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง

มกรามกรากุมภากุมภามีนาเมษา
ก็พยายามร้องเพลงเพื่อปลอบใจพ่อค้าแม่ค้า
อยากจะให้คลายเครียดแต่ว่าก็อดทนกันนิดนึง
ฉันว่าจริงพ่อค้าแม่ค้าก็เข้าใจแหละ
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ราคามะนาวมันจะปรับตัวขึ้นจริงนะคะ
ก็ปรับตัวกันนิดนึงแล้วก็อาจจะใช้บางอย่างที่มันทดแทนมะนาวได้
หลายคนพยายามบอกแบบนี้ว่าให้ใช้อย่างอื่นแทน

ไม่เหมือนกันน้ำมะนาวมันมีความหอมที่เป็นเอกลักษ
ลิ่นเอยอะไรเอ่ยอย่างนี้มันก็ไม่ได้